ท่านผู้ชมครับพลังโซเชียลเนี่ยในแง่ดีก็มีนะฮะ

มีเรื่องราวของพลังโซเชียลที่เขาขอความช่วยเหลือกัน
สุดท้ายมีหน่วยงานไปช่วยเหลือหญิงสาวคนนี้นะฮะ
หญิงสาวคนนี้เธอมีอาการลักษณะเหมือนกับมีอาการผู้ป่วยทางจิต

มักจะไปนอนอยู่ตามอาคารจอดรถของห้างสรรพสินค้า
คนก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะถูกใครเนี่ยพาไปทำไม่ดีไม่ร้าย
หรือว่าพาไปทำอะไรที่ไม่ดีเข้าเนี่ยมันจะยุ่งนะครับ

อย่างสมาชิกเพจข่าวรังสิตถึงชาวรังสิตเนี่ยเขาก็แชร์ภาพนะ
แสดงความห่วงใยหลังจากที่มีคนเจอแล้วก็แชร์ต่อๆกันมานะครับ

ไปนั่งอยู่ตรงจุดนู้นจุดนี้ด้วยสุดท้ายไปนอนอยู่ที่ลานจอดรถชั้นใต้ดิน
คนโพสต์เนี่ยบอกว่าทุกวันเนี่ยเขาจะมาเข้ากะทำงานตอนตีห้าครึ่ง
แล้วจะเจอหญิงสาวคนนี้นอนที่หน้าออฟฟิศซึ่งเป็นลานจอดรถแบบเนี้ยเสมอเลย นะฮะ
ตีห้าครึ่งมาก็เจอเข้ามาเข้ากะเช้า
แสดงว่านอนตั้งแต่เมื่อคืน ตลอดทั้งคืนก็เอาเป็นห่วงสิเดี๋ยวจะเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
ความปลอดภัยของน้องเนี่ยอยากให้มีหน่วยงานมาดูแลให้หน่อยนะครับ
สุดท้ายตอนนี้มีคนมาดูแลแล้วนะฮะหลังจากที่พลังโซเชียลช่วยกันแชร์นะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปดูนะครับว่าเออตกลงแล้วน้องเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
บ้านก็อยู่แถวนี้นี่แหละนะแถวแถวห้างนี่แหละนะฮะแถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยนะฮะ
น้องคนนี้อายุยี่สิบสองปีนะครับสมมุติว่าชื่อน้องส้มก็แล้วกันนะฮะอยู่กับน้าสาวแล้วก็คุณยาย
แต่คุณยายเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ น้องส้มเนี่ยเขาจะแยกอยู่บ้านอีกหลังนึงแต่อยู่ใกล้ๆกัน
ในซอยรังสิตนครนายกหนึ่งติดกับห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต บ้านหลังนี้นะฮะสภาพความเป็นอยู่ของน้องก็อย่างนี้
น้าสาวบอกว่าส้มนี่ชีวิตน่าสงสารคือน้องส้มเนี่ยเป็นเด็กกำพร้า พ่อกับแม่เนี่ยเสียชีวิตหมดตั้งแต่อายุสองขวบก็อยู่กับน้าเนี่ยแหละแล้วก็ยายนะครับ
ต่อมาส้มไปมีแฟนอีกคนนึงมีลูกด้วยกันอีกคนนึง
แล้วก็โชคร้ายแฟนคนนี้ติดยาเสพติดอีก
ส้มเข้าสู่วงจรยาเสพติดด้วย
แล้วพอเสพยาก็มักทำร้ายร่างกายส้มด้วยทะเลาะกันทุกวัน
จนสุดท้ายส้มกลายเป็นคนสติไม่สมประกอบ
เคยมีหน่วยงานรัฐพาส้มไปบำบัดแล้ว
แต่ส้มก็หนีออกมา
พอออกมาก็มาอยู่ที่บ้านทีนี้ก็ไม่ค่อยอยู่ติดบ้านแล้ว
ไปเดินตามห้างที่อยู่ติดกับบ้าน
เช้าก็เดินไปนะน้าเองก็ถ้าตามทันก็ตาม
ตามไม่ทันส้มก็ไปนู่นมานี่ไปนอนตามนู่นนี่นั่น

เพราะที่บ้านก็ฐานะยากจนน้าก็ต้องไปทำงาน
เพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัวดูแลแม่
ก็คือยายของส้มที่ป่วยติดเตียงก็เลยไม่มีเวลาดูแลหลาน
ดีที่สุดอย่างมากก็คือมีข้าวมีน้ำให้ส้มกิน
แต่ส้มก็ออกไปที่ไหนมั่งก็ไม่รู้นะครับ
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยเหลือหลานสาวหน่อย
อย่างน้อยเนี่ยช่วยเอาหลานไปบำบัดไปดูแลให้หายดี
กลับมาเป็นปกติมาช่วยเหลือครอบครัวดูแลครอบครัวก็ยังดี
ก็ไม่ค่อยดูแลหรอกเพราะว่าน้าก็ต้องไปทำงานไม่ทำงานก็ไม่มีกินมีใช้แบบก็ต้องดูแลแม่อีกนะแม่แบบพิการติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วลูกก็เรียนหนังสืออะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไปทำงานแล้วพอเบรกบ่ายสามถึงบ่ายสี่ชั่วโมงหนึ่งก็กลับมาป้อนข้าวแม่
ทำงานต่อก็คือเราก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลเขาแต่เราก็ดูแลได้เท่าที่เรามีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อก่อนแบบว่าเคยโทรไปขอความช่วยเหลือหน่วยงาน
แต่ว่าไม่อยากจะพูดชื่อเขาอะเนาะเดี๋ยวเขาจะ
แต่ว่าก็ไม่มีไม่มีการตอบรับอะค่ะ
นอกจากว่ามีข่าวเนี่ยถึงได้มี
แต่เราก็ยังดีใจที่ยังมีคนมาช่วย
มันก็เดินหัวเราะอะไรก็มันไปบางทีแบบ
บางวันมันก็โวยวายเนอะกลางคืนที่บ้าน
ฟ่างโน่นฟ่างนี่อย่างนี้
ตอนนั้นมีอยู่คนนึงเขาไปทางเทศบาลบางภูน
แล้วเทศบาลนู้นก็ขับรถมาส่ง
เขาก็มาบ้านถูกนะก็มีชาวบ้านนี่แหละ
ให้กินมั่งอะไรมั่งอย่างนี้
คุณน้าก็ฝากแจ้งมายังทุกท่านผ่านทางไทยรัฐทีวีด้วยนะฮะ
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะทำไมครอบครัวไม่ดูแล
ก็เนี่ยครอบครัวก็เป็นชีวิตความเป็นอยู่แบบนี้
ไม่มีกำลังจะไปไล่ตามดูแลหลานสาวจริงนะครับ

หลังจากพลังโซเชียลช่วยกันแชร์ข้อมูลนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ช่วยประสานให้อีกทางหนึ่งด้วย

ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครรังสิตมารับตัวน้องไปดูแลแล้วนะครับ
ตอนนี้ไปอยู่ที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปตรวจไปรักษานะครับที่โรงพยาบาลธัญบุรีก่อนนะครับ
ว่าอาจต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะครับ
หลังจากรักษาบำบัดอะไรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็คือเจ้าหน้าที่ก็จะถามความพร้อมไปยังครอบครัว
ว่ามีญาติญาติเนี่ยพร้อมจะรับน้องไปอยู่ไปดูแลไปอยู่ด้วยกันหรือไม่อย่างไร
ถ้ายังไม่มีญาติที่พร้อมที่จะดูแลน้องไม่ให้กลับไปสู่วงจรเดิมอีกเนี่ยนะฮะ
ก็อาจจะต้องส่งไปให้อยู่ที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรี ที่นั่นก่อน

แต่มีเจ้าหน้าที่รับน้องไปดูแลแล้วฮะตอนนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะส่วนเรื่อง